สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับจับตาเตือนภัยเรายังคงเกาะติดเรื่องของสภาวะภัยแล้งอย่างต่อเนื่องนะครับ
แน่นอนครับภัยนี้ถือว่ามีบทบาทสำคัญนะครับต่อปริมาณน้ำ
ใช้ในการอุปโภคบริโภครวมถึงการเกษตร
และที่สำคัญยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อสถานการณ์น้ำเข็มรุก
ซึ่งน้ำเข็มรุกนี่แหละครับถือว่าเป็นปัญหาสำคัญต่อการผลิตน้ำปลาปลาครับ
ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าสถานการณ์น้ำเข็มรุกนั้น
นอกจากจะเป็นผลพวงมาจากสถานการณ์น้ำทะเลหนุนแล้ว
หนึ่งสาเหตุสำคัญคงหนีไม่พ้นเรื่องของภาวะภัยแรงนะครับ
ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดควบคู่กันมาทุกปี

เกษตรกรต้องมีการดูดน้ำที่ปล่อยมาเพื่อไล่น้ำเค็มไปใช้ในการทำงานเกษตรนะครับ
อกจากนี้ยังมีการสูบน้ำบาดานขึ้นมาใช้เป็นจำนวนมาก
ทำให้ความดันน้ำในชั้นน้ำบาดานลดลง
เค็มในชั้นน้ำเดียวกันจากบริเวณที่ยังมีแรงดันสูงกว่า
จึงไหลเข้ามาแทนที่บริเวณน้ำจืดนะครับ
ส่งผลทำให้เกิดภัยน้ำเข็มลุกอย่างรุนแรง
ซึ่งขณะนี้มีจุดที่ต้องประสบกับปัญหาน้ำเข็มลุกแล้ว
หลายจุดเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นอำเภอบางปะกงอำเภอบางโพ

ที่ตอนนี้มีค่าความเค็มเกินกว่าค่ามาตรฐานที่เหมาะสมในการผลิตน้ำปลาปลานะครับ
ส่วนจุดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษก็คือบริเวณแม่น้ำเจ้าพญา
ซึ่งเป็นบริเวณคลองสำแหล่จังหวัดปฐุมธานี
จุดนี้เองเป็นจุดเริ่มต้นของการรับน้ำดิบจากแม่น้ำเจ้าพญา
เข้ามาสู่คลองกักเก็บน้ำดิบ
เพื่อใช้ในการผลิตน้ำปลาปลาที่หล่อเลี้ยงประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครต่อไปนะครับ
และจากนี้ไปคงต้องเกาะติดเรื่องของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
ภาพรวมฝนทั่วไทยนั้นค่อนข้างที่จะน้อยละทีเดียว
น้อยมากแค่ไหนนั้นเดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
ครับกราฟิกที่คุณผู้ชมจะได้ชมต่อจากนี้เป็นต้นไป
เป็นกราฟิกคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสม
ต่อจากนี้เป็นต้นไป สี่สิบแปด ชั่วโมง
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูพื้นที่สีเขียวที่ปรากฏอยู่ในแผนที่นะครับ
พื้นที่ดังกล่าวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสม
สังเกตว่าตอนบนจนถึงตอนกลาง
ไม่มีพื้นที่สีเขียวปรากฏอยู่เลยนะครับ
จะมีอยู่แค่บางส่วนเท่านั้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง

บริเวณจังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราชมี

จนถึงค่ำคืนนี้ก่อนที่วันพรุ่งนี้

ส่วนสถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ตอนบนจังหวัดประจวบคิริขันชุมพร
ส่วนตอนล่างบริเวณจังหวัดพัทธลุงสงขลาปัตตานี

แล้วก็มีโอกาสแรงต่อจากนี้เป็นต้นไปจนถึงวันพรุ่งนี้
หลังกลางสัปดาห์สถานการณ์คลื่นจะดีขึ้นนะครับ

มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่พัดปกคลุมอย่างรุนแรงนะครับดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังในขณะที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยครับมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาตั้งแต่ค่ำวานนี้ยังส่งผลทำให้พื้นที่ภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบน
ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นนะครับ
ภาคเหนือนั้นต่ำสุดเนี่ยนะครับยังคงอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศา
ยังสามารถที่จะลดต่อไปได้อีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียตนะครับ
ในขณะที่พื้นที่ภาคอื่นนั้นเนี่ยนะครับ
ยังสามารถที่จะลดต่อไปอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศนะครับ
รวมไปถึงภัยเรื่องของน้ำเข็มรุกที่ต้องนำมาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้
เพราะนี่คือภัยที่อาจจะเป็นภัยที่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ